อะไปดูอีกหนึ่งที่ครับเขาบอกว่าจับงูได้เพียบเลย
แล้วที่สำคัญเป็นงูจงอางด้วยที่จังหวัดจันทบุรี
ก่อนจะจับ ถางย่าตัดออกไปหมดตรงนี้มันรกนัก
คุณบอกว่าจับได้เพียบเหรอ เพียบ
จะค่อยไล่เลี้ยงให้ฟังเพราะไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมาเพียบเอางี้ครับกลุ่มจิตอาสาพิทักษ์งู
เมืองจันทร์พร้อมทีมงานอสรพิษวิทยาภาคตะวันออกเขาได้รับการประสานมาบอกว่าโอ๊ยมาจับหน่อยมาจับหน่อย
จากทางกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ก็เลยระดมกำลังกันมายกใหญ่จับงูจงอางนี่คุณดู
พื้นที่ตรงนี้มันรกมาก

เขาต้องตัดตัดให้มันแบบว่าเตียนหน่อยจะได้มองเห็นงู
แล้วช่วยกันจับตอนแรกดึงหางสักพักจับหัว
ได้ยัง ได้แล้วเขาบอกว่าเจอสองตัวเลยครับตรงนี้
งูจงอางสองตัว โอ้โหเป็นเพศผู้ตัวหนึ่งความยาวสี่เมตร

ส่วนอีกตัวเป็นจงอางเพศเมียยาวสามเมตรครึ่ง

มันมีไข่ไหมคำถาม

มันเพิ่งจะคบหาดูใจกันได้พักหนึ่ง
โดนจับได้ก่อน เออมันบอกว่า

จะนัดมาเจอกันครั้งแรก
เออก็โดนจับซะแล้ว
ยังมีครับเพราะว่าอาสาสมัครนะครับ
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านตาเลียวตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่
บอกยังมีอีกตรงนี้ที่บ้านของของของ
โอ้โหนี่มันปีนขึ้นไปเลื้อยขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ต้องเอาลงมาครับไม่ไหวจริง
ตัวมันยาวใหญ่ตัวนี้เท่าไหร่

ขนลุกเป็นจงอางเพศเมีย
สารภาพว่ายังไม่เจอตัวผู้ที่นัดแนะไว้

เออเอาจับตัวนี้ได้ยังไง
ต่อเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือยัง ยัง
ยังเก็บเอาไว้ก่อนเพราะอะไร
เพราะเมื่อไปถามกับครูฝึกอสรพิษวิทยา
ตัวใหญ่ สิบเอกรัฐพลเสืองาม
เขาบอกว่านี่ระดมกำลังกันมาเยอะเนี่ยนะ
เพราะที่ผ่านมาทีมงานเขาได้รับแจ้งว่า
มีงูจงอางมาในพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ที่ต้องไปจับเนี่ยในจันทบุรีนะ
ห้าอำเภอ แยกย้ายกันออกไปจับ แล้วจับได้ทั้งหมดเก้าตัว ฮะ โอ้โฮ อุ๊ย
ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันมีแค่กี่ตัว

อุ้ยมันออกมา ออกมาบอกบ๊ายบาย เฮ้ย
เป็นไงเรา เขาบอกว่าช่วงนี้ต้องระวัง ไปแล้วนะ
เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธ์ของมันหรือเปล่า

เก้าตัวนะในพื้นที่ห้าอำเภอของจันท
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ผมว่าคนจันทร์นะ
ที่นั่งดูข่าวของเราที่เล่าสู่กัน

นั่งอยู่อย่างนี้ ระแวง มีไหมเนี่ยบ้านฉัน

ฝากระวังกันด้วยในช่วงนี้ไม่รู้มันจะมาช่วงไหนยังไงแหละเนาะ